พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่ทำให้คนทั้งวัดโพกลางเพชรบูรณ์นั้นค่อนข้างตะลึงเหมือนกัน
เกิดหลุมยุบคุณผู้ชมครับเป็นหลุมยุบขนาดใหญ่ที่บริเวณวัดโพกลางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ซึ่งพอยุบลงไปแล้วพบว่าด้านล่างนั้นกลายเป็นห้องลับห้องสี่เหลี่ยม
ซึ่งคาดว่าเป็นห้องเก็บอาวุธสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ
นายพิบูลหัฐกิจโสพลครับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เข้าไปตรวจสอบสภาพพื้นดินภายในวัดโพกลางบ้านป่าแดงตำบลป่าเหล่า
อำเภอเมืองเพชรชบูรณ์หลังเกิดการยุบตัวลงไปครับ ชาวบ้านป่าแดงเล่าว่าหลายวันก่อนครับ
สังเกตเห็นพื้นดินบริเวณด้านหน้าห้องน้ำวัดนั้นซึ่งเป็นการเทปูนทับเอาไว้ยุบตัวเป็นช่อง
มองลงไปลักษณะเนี่ยเป็นหลุมลึกทีเดียวครับจึงปรึกษาเจ้าอาวาสและก็คณะกรรมการวัดให้ทุบพื้นปูนออก
ปรากฏว่าพอทุบแล้วด้านล่างเนี่ยเป็นห้องสี่เหลี่ยมครับ
ขนาดกว้างสี่เมตรยาวสี่เมตรลึกประมาณสองเมตร
จึงแจ้งให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอเข้าไปร่วมกันตรวจสอบ
ผนังของห้องเนี่ยกอดด้วยอิดแดงก้อนใหญ่แล้วก็หนาครับ
แตกต่างจากอิดแดงในปัจจุบัน เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นการสร้างสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ไปอยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์จึงมีความเป็นไปได้ว่า
ที่พบนั้นอาจจะเป็นห้องเก็บอาวุธหรือหลุมหลบภัยก็เป็นได้ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ให้คณะกรรมการของวัดนั้นกันพื้นที่ไว้เพื่อรอผู้เชี่ยวชาญนั้นไปตรวจสอบต่อไป
ขณะที่ในฟื้นเกรดแฟงอายุ แปดสิบสาม ปีอดีตกำนันตำบลป่าลาบอกว่า
สมัยสงครามโรคครั้งที่สองวัดดังกล่าวนั้นเป็นวัดร้างครับ
และถูกเตรียมที่จะสร้างเป็นโรงเรียนในร้อยจบรอ
ขณะนั้นจอมพลถนอมกิติขจรได้ตั้งกองบัญชาการพร้อมขนอาวุธไปเก็บรักษาไว้
เป็นไปได้ว่าห้องดังกล่าวนั้นเป็นที่เก็บอาวุธ
สงครามสงบลงและไม่ได้มีการย้ายเมืองหลวงไปยังเพชรชบูรณ์
ทหารจึงขนอาวุธกลับกรุงเทพห้องนี้จึงถูกทิ้งร้างเอาไว้แบบนี้ครับ